สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใช่เลยครับ
ความทุกข์ใดมันจะหนักใจหลวงไปกว่าความทุกข์ ของการเป็นหนี้
โดยเฉพาะหนี้นอกระบบ ซึ่ง พอเป็นหนี้เขาแล้ว
ใช้เงินเขาไม่ทัน มันจะคุกคามมันจะข่มขู่
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
แล้วท่านสังเกตไหมครับระยะหลังเนี่ย
มีข่าวเรื่องทนความเครียดไม่ไหว เดือดร้อน ไม่มีปัญญา
ทนความเครียดไม่ไหวถูกขู่คุกคาม
ตัดสินใจฆ่าตัวตายเยอะนะครับ
แล้วบางรายบางกรณี คนเป็นหัวหน้าครอบครัว
คิดว่าถ้าตัวเองตายไปแล้วเนี่ย
เมียก็ต้องมาใช้หนี้

เดี๋ยวเขาก็มาคุกคามเมีย

แล้วลูกจะอยู่ยังไง ก็ตัดสินใจยิงลูก

แล้วบางกรณี ลูกรอดครับ

เด็กจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง กับชีวิตที่เหลือ
ปัญหาแบบนี้มันลุกลาม
มันลุกลามไปทั่วประเทศ
มันเป็นปัญหาที่ทุกรัฐบาลพยายามจะแก้มาตลอด
แต่แก้ไปแก้มาปัญหามันก็วนอยู่ที่เดิม
คนเป็นหนี้ก็จมปลักอยู่กับความทุกข์เหมือนเดิม

เห็นข่าวแล้วคนเป็นหนี้ก็พอจะมีความหวังรำไรขึ้นมาอีกทีนึง

นายกเศรษฐา ดูว่าทำท่าจะเอาจริงกับการแก้ปัญหานี้
เศรษฐาย้ำเป็นวาระแห่งชาติ
วาระแห่งชาติแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเอาจริงเอาจัง
แปลว่าทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เมื่อวานนี้นายกบอกว่าน่าสงสารพี่น้องประชาชนอยู่ต่างจังหวัด
ดอกเบี้ยที่ถูกชาร์จต่อวัน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนต่อสัปดาห์
สูงกว่าที่กฎหมายระบุไว้หลายเท่าตัว
นี่ นี่แปลว่านายกมีข้อมูลนายกรู้ปัญหา
แล้วนายกควรจะรู้เพิ่มเติมไว้ว่า
ชาวบ้านบางรายเนี่ยผมเห็นในข่าวเมื่อเช้า

หนี้ส่งคนมาเก็บสัปดาห์ละ๕๐๐
เก็บมาไม่รู้กี่สัปดาห์แล้ว

เขาคิดไม่เป็นหรอกว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่

ต้องหนีเสียการเสียงาน
ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของการแก้ปัญหา
ที่นายก บอกว่าจะเอาจริงเอาจัง
พอนายกสั่งการประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ชื่อสุทธิพงศ์จุนเจริญ

ท่านจะสั่งการไปยัง

สั่งให้เร่งตั้งศูนย์อำนวยการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ

ให้ผู้ว่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์
มธหนึ่งสั่งทุกจังหวัด
ไม่ใช่มธหนึ่งมหาดไทยสั่งทุกจังหวัด

ดีเดย์แก้หนี้หนึ่งธันวา

ลูกหนี้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่หนึ่งธันวาเป็นต้นไป

หนึ่งไปลงทะเบียนด้วยตนเองบนที่ว่าการอำเภอ
ถ้าอยู่ในกอทมให้ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตทุกเขต
แล้วถ้าจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ทำได้
ถ้าทำเป็นหรือมีลูกหลานทำให้
เว็บไซต์ที่เขาให้ลงทะเบียนเนี่ย
นี่ ท่านดูในจอเอาแช่ค้างไว้หน่อย
จะได้ถ่ายรูปทัน จะได้จดทัน
หรือจะลงทะเบียนผ่านช่องทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมก็ได้

ไอ้ตรงให้ชาวบ้านเป็นลูกหนี้ไปร้องเรียน
อันนี้แหละ คิดกันให้ดี
ทางราชการอย่ามองโลกสวยเกินไปนะ
เพราะว่าลูกหนี้นอกระบบเนี่ย
เขาตกอยู่ในอาการกลัวกลัวกล้าทั้งนั้นน่ะ
กลัวว่านายทุนเงินกู้ จะลังแก่

กลัวว่าถ้าไปร้องเรียนไอ้นายทุนเงินกู้ที่เป็นเจ้าหนี้มันจะหมายหัวไว้

หาแหล่งเงินกู้ในระบบให้ไม่ได้
หาให้เขากู้ไม่ได้

ไอ้คันกลับไปที่นายทุนเงินกู้ รายเก่า
เขาก็ถูกหมายหัวไว้ไม่ให้กู้แล้ว

ไปร้องเรียนให้เขาเดือดร้อน

แล้วประหลัดกระทรวงมหาดไทยยังบอกว่า
กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ให้คอยเฝ้าระวังสอดส่องบุคคลหรือกลุ่ม บุคคลที่มีพฤติการเป็นผู้กระทำความผิด

นายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ทวงถามหนี้โดยการข่มขู่ใช้ความรุนแรง

ดำรงธรรมอำเภอเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้อง
อยากจะบอกท่านประหลัดว่า

บุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ย

คนในตำบลในในอำเภอเขารู้กันทั้งนั้นว่าใครเป็นนาย

ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้

ตำรวจ โรงพักก็รู้ว่าใครเป็นนายทุนเงินกู้
ฉะนั้นไม่ต้องไปสอดส่องรู้อยู่

ปัญหามันก็ไม่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก

ประธานเป็นผู้อำนวยการศูนย์
ผมไม่เชื่อว่ากลไกนี้

กลไกที่บอกว่าจะส่งชุดปฏิบัติการ

ส่วนมาตรการปราบปรามหากพบกลุ่ม
บุคคลที่มีพฤติการ
เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ

ให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง

ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอ

พร้อมทั้งประสานการปฏิบัติ
กับทุกหน่วยงานในพื้นที่

ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพลดลวด

แล้วให้คะแนนกันทีหลัง

ถ้าดีทีเหลวเหมือนเดิม

ไอ้วัฒนธรรมทำงาน

นายสั่งทีก็แก้ปัญหากันทีนึง
หลังจากนั้นทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม

ถ้าทำอย่างนี้ซะตั้งแต่เริ่มแรก
มีเหรอ ที่นายทุนเงินกู้

มันจะแพร่ไปทุกหมู่บ้านทุกตำบล

ฉะนั้นคราวนี้เนี่ย
อยากจะบอกนายกเศรษฐาว่า

มันมีมานานแล้ว

ราชการ อย่า
ไปหลงลม ข้าราช

ครับท่านครับท่านทำได้ครับท่าน

กับคนที่ทำผิดกฎหมายด้วย

จะลองเชื่อนายกเศรษฐา

ถ้าทำได้อนุโมทนาสาธุ

คนจะได้เลิกฆ่าตัวตาย
คนจะได้เดือดร้อนกันน้อยลง

นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ